คุณผู้ชมครับไปดูพื้นที่ของการชุมนุมแถวดินแดงหน่อยกันแล้วกัน
สามเหลี่ยมดินแดงหรือว่าแยกดินแดงนะครับ
เมื่อคืนนี้ที่มีการชุมนุมเนี่ยมีการแชร์คลิปคลิปหนึ่ง
บอกว่ารถของตำรวจน่าจะเป็นรถควบคุมตัวผู้ต้องหา
พุ่งชนผู้ชุมนุมแถวแยกดินแดง
แล้วคนถูกชนเนี่ยเป็นเด็กชายวัยสิบสี่ปีเท่านั้นชนแล้วหนีด้วยนะฮะ
เดี๋ยวดูนะครับตอนที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ มีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับชนมอเตอร์ไซค์นะครับ นู่นนะฮะ ชนมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ไปเลย มีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับชนมอเตอร์ไซค์นะครับ
โอ้โหจะเห็นว่ามีคนหนึ่งกลิ้งไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือที่สื่อมวลชนกำลังไลฟ์อยู่พอดีนะฮะแล้วก็เห็นภาพตรงนี้พอดีนะครับ
คือที่ชนนี่คือชนคนนะฮะค่ะชนคนนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นรถกระบะตู้ทึบ นี่ฮะ เหมือนกับรถคุมตัวผู้ต้องหาของตำรวจเนี่ยแหละครับ
แล้วก็ขับผ่านไปเลยไม่หยุดช่วยเหลือนะไม่ได้หยุดดูเลยนะครับ
ผู้ที่ถูกชนเป็นเยาวชนชายอายุสิบสี่ปีคำถามก็เลยตามมามากมายว่าทำไมไม่หยุดช่วย
เราไปหาคำตอบมาให้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางตำรวจเนี่ยชี้แจงออกมาแล้ว
เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับคือในคลิปเสียงของผู้สื่อข่าวที่ไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ย
ตอนนั้นเป็นการคาดการณ์โดยฉับพลันเพราะว่ามันเป็นเหตุแบบมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเลย
แล้วมันมืดด้วยก็เลยคาดว่าจะเป็นชนจักรยานยนต์หรือเปล่าความจริงชนคนเลยนะฮะ
ชนตัวคนเลยนะครับวันนี้พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานแถลงข่าวเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แถลงผลสอบชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผบชนบอกว่ารถคันดังกล่าว
เป็นรถควบคุมตัวผู้ต้องหาของสอนอพระพลาชัยหนึ่ง
มีสิบตำรวจเอกนรเศรษฐ์ผบหมู่ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนเป็นคนขับ
แล้วจากนั้นก็มีการสั่งกำลังพลบางส่วนเนี่ยให้กลับที่ตั้งได้ตอนที่ไปควบคุมการชุมนุมเมื่อวานนี้
พอเขาสั่งให้กลับที่ตั้งได้ตอนนั้นก็กำลังขับรถกลับสอนอพระพลาชัยหนึ่ง
โดยใช้ถนนวิภาวดีรังสิต ขับมาถึงจุดเกิดเหตุสิบตำรวจเอกนรเศรษฐ์บอกว่ามีคน หกเจ็ด คน วิ่งมาที่รถ
แล้วใช้ของแข็งเนี่ยตีกระจกหน้าฝั่งคนขับตีรอบรถด้วยแล้วมีเสียงระเบิดดังขึ้นด้วย
ดังขึ้นบริเวณรอบรถหลายครั้ง ตำรวจคนที่ขับรถก็กลัวว่าจะได้รับอันตราย
เพราะไม่มีอาวุธติดกายมาด้วย จึงพยายามขับรถออกจากจุดดังกล่าวให้เร็วที่สุด
จังหวะนั้นมีคนเนี่ยเข้ามาขวางหน้ารถก็เลยเกิดการชนกันเกิดขึ้นตามคลิป
นี่พบชนชี้แจงนะครับ หลังจากนั้นผบชนบอกว่าจากการตรวจสอบ
พบว่ารถคันนี้พอขับไปยางแตกไม่สามารถขับต่อไปได้
คนขับจึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าจอดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ แล้วก็กลับต้นสังกัด
คือสอนอพระพลาชัยหนึ่งแล้วรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ
พอผู้บังคับบัญชาทราบก็ไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลใกล้เคียง
ว่าจะมีคนไหนที่ถูกชนเจ็บแล้วไปรักษาตัวหรือเปล่า
พบว่าไม่มีใครไปรักษาตัวตำรวจคนขับรถคันนั้นก็ไปลงบันทึกประจำวัน
สอนอดินแดงท้องที่เกิดเหตุและจะไปร้องทุกข์เอาผิดกับคนก่อเหตุด้วย
ข้อหาร่วมกันพยายามทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน
ขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่และทำลายทรัพย์สินราชการ
เนี่ยเขาบอกมีร่องรอยถูกทุบรอบคันเลย
พอขับผ่านไปแล้วก็ไปยางแตกเลยต้องไปจอดอยู่
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานย้ำว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เนื่องจากมีกลุ่มคนเอาอาวุธเข้ามารุมล้อมรถของเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่พยายามขับหลบหนีแล้วแต่มีการขัดขวางจนเกิดการเฉียวชน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ขับรถคันนั้นบอกว่าพอหันไปดูเห็นว่า
ไม่ได้รับอันตรายมากจึงขับรถออกไป
เหตุการณ์นี้ไม่ใช่การชนแล้วหนี ฟังผบชนชี้แจงนะครับ
ไม่ใช่มองไม่เห็นนะฮะคือกลุ่มบุคคลดังกล่าวอย่างที่นำเรียนนะฮะ
กลุ่มบุคคลดังกล่าวนำอาวุธนะฮะ เข้ามาลุมล้อมรถเจ้าที่นะฮะ
พร้อมกับทุบตีนะฮะแล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นนะฮะ
เจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็พยายามเนี่ยขับรถเนี่ยออกจากที่เกิดเหตุ นะฮะ
กลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงเนี่ยพยายามเข้ามาขัดขวางนะฮะ
ก็เจ้าที่ตำรวจเนี่ยถ้าเกิดเห็นเนี่ยโดยข้อที่จริงเนี่ยก็พยายามเบรกนะฮะ
แล้วพยายามหลบ แล้วก็เกิดเฉียวชน ก็หันไปดูปรากฏว่าก็
นี่เป็นการชี้แจงจากทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับ
ท่านผู้ชมครับคุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไป
จุดเกิดเหตุนะครับ ที่แยกดินแดงแถวแถวนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ที่เกิดภาพตามคลิปของเมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยรอบพื้นที่มีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่
แต่ว่าส่วนใหญ่จะเสียหายจากการถูกทุบทำลาย
ก็ไม่รู้ว่าเนื่องจากสาเหตุอะไรเหมือนกันนะครับ

ส่วนที่สอนอดินแดงยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความ
สิบตำรวจเอกนรเศษ ตำรวจที่ขับรถกระบะคันในคลิปนะครับ
คุณคารินได้ไปคุยกับคุณย่าของเด็กชายวัยสิบสี่ปี
นะวัยรุ่นชายที่ถูกรถตำรวจชนในคลิป
ได้โทรไปคุยทางโทรศัพท์นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณย่าบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอุบัติเหตุ
ได้อย่างไรเพราะเย็นวันที่เกิดเหตุเนี่ย
หลานบอกจะออกไปเจอเพื่อนแถวใต้สะพานพระรามสี่แล้วหายไปเลย
มาทราบเรื่องอีกทีก็คือถูกรถชนเมื่อคืน
ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถี

พอรู้ว่าคู่กรณีของหลานชายที่ชนหลานชายคือตำรวจ
ซึ่งคิดว่าคงจะไม่ไปแจ้งความเพราะเกรงว่าจะถูกแจ้งความกลับ
ว่าหลานไปร่วมชุมนุม ตัวย่าเองก็ไม่รู้จักใครไม่มีความรู้
แจ้งความไปคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพราะรู้ตัวเองดีนะครับว่าคงจะไปแจ้งความต่ออะไรไม่ได้

ไม่ว่าจะเป็นคนถูกยิงหรือว่าเจ้าหน้าที่ทำร้าย
ส่วนใหญ่เรื่องมันก็เงียบหายไป
งั้นแปลว่าคุณย่าก็จะไม่แจ้งความเหรอครับ
เห็นไปทำอะไรเขาได้เลย เราจะไป
สู้เขาไหวเหรออืมไม่ใช่นะอันนี้ป้าคิดว่าครับ
ยังจะไปอะไรเขาไม่ได้เลย
คือตำรวจบอกว่าคนที่ขับรถตำรวจคันนี้
ไปแล้วเห็นว่าคนถูกชนไม่ได้เป็นอะไรมาก

แต่ว่าถามคุณย่าว่าเอ๊ะแล้วหลานชายเป็นยังไงบ้างนะครับ
คุณครินถามคุณย่าของน้องที่ถูกชนนะครับ
ย่าบอกว่าตอนนี้อาการหลานชายแขนหักทั้งสองข้าง
นี่ฮะแล้วก็มีแผลเย็บที่คาง

เข้ารับการผ่าตัดในอีกสองวันนี้นะครับ
ซึ่งเดี๋ยวคงต้องไปหยิบยืมเงินจากคนรู้จักมารักษาหลานต่อไป
แล้วก็คงจะไม่แจ้งความอันนี้ย่ายืนยันนะครับท่านผู้ชมครับ
มีอาสาสมัครกลุ่มพลเมืองดีบอกว่า
เคยเจอกับวัยรุ่นอายุสิบสี่ปีคนนี้ที่ถูกรถชนเนี่ยนะครับ
ถูกตำรวจชนเจออยู่ สามสี่ ครั้งเวลาที่มีการชุมนุมที่แยกดินแดง
ตอนที่เกิดเหตุในคืนวันเกิดเหตุ
อาสาท่านนี้ที่เราไปคุยด้วยก็บอกว่าก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ชนแรงเพราะตอนแรกเขาทำ ซี พี อาร์ ข้างหน้า ใช่ครับ ตรงนั้นเลย เราเห็นเราเห็นมาก่อนหน้านั้นไหมว่ารถมันถูกทุบหรือถูกอะไรมา ไม่ไม่
ไม่เห็นมีร่องรอยนะครับเท่าที่ดู
แต่ข้างเขียนว่าสอนอพระพาชัยสอง

ถ้ายางแตกมันต้องขี่สายมั้งแต่แรกแล้ว
เราเจอกับน้องก๊อฟคนที่ถูกรถชนเนี่ยบ่อยไหมเวลาใน
เจอกันก็บ่อยครับเขาจะมาแวะมาตรงที่กินข้าวที่แจกข้าวฟรีอย่างนี้
ก็ ทางตำรวจเนี่ย บอกว่าเป็นรถของสอนอพระพลาชัยหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
คือทางเราไปถามคุณย่าคุณย่าบอกว่าน้องรักษาอาการรักษาตัว
อาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีนะฮะ
เห็นตำรวจบอกว่าเมื่อคืนเช็คไปแล้วก็ไม่เห็นว่ามีคนเจ็บอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
เผื่อพี่ตำรวจจะไปดูน้องเขานะครับ
จะผิดจะถูกหรือว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ไปไล่กันอีกทีก็แล้วกัน ครับ นะคะ คุณผู้ชม